คุณผู้ชมครับพาไปดูกันต่อที่จังหวัดเลยกันบ้าง
เมื่อวานนี้เห็นไปแล้วประเพณีต้นดอกไม้
วันนี้ไปดูกันนะครับประเพณีต้นก้อน
ก่อนที่จะนำไปถวายวัดเนี่ยจะเป็นอย่างไร

กับคุณพัชรวรินพัชรประพานันท

วัฒนธรรมประเพณีไทยโบราณของชาวตำบลแสงพาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือประเพณีต้นก้อนค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นหลังคืนวันแห่ต้นดอกไม้ค่ะ
ประเพณีไทยโบราณที่หลังจากคืนแห่ต้นดอกไม้
ชาวบ้านก็จะร่วมกันสืบสานประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่น นั่นก็คือประเพณีต้นก้อนค่ะ
โดยชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่บ้านเจ้าภาพ คือบ้านของนายอัมพรสิงห์รักค่ะ
การตั้งต้นก้อนชาวบ้านจะนำเครื่องอัฐบริขารต่าง
ไม่ว่าจะเป็นยาสูบอาหารแห้งสมุดขนมข้าวสาร
รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ใส่ไปที่ต้นก้อนนะคะ
ก่อนที่จะนำไปทำบุญถวายพระสงฆ์ที่วัดในช่วงเช้าวันต่อไปค่ะ

ของตามบ้านมีข้าวสารมีห่อผัก
กันเดี๋ยวนี้แล้วก็ โอ้มันก็เป็นประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดมา ต้องเฮ็ดนำพ่อ
นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังได้ร่วมแรงร่วมใจการถักทุงด้วยฝ้าย
เพื่อนำไปติดตั้งที่วัดศรีโพชัย
โดยชาวบ้านเชื่อกันนะคะว่าในวันพรุ่งนี้
ซึ่งจะเป็นวันเข้าสู่ศักราชใหม่ของไทยโบราณ
ต้องนำทุงไปติดตั้งที่วัด

เป็นการแสดงสัญลักษณ์เฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ได้ร่วมกับวัดชุมชนชาวบ้านในพื้นที่
ส่งเสริมกิจกรรมชุมชนคุณธรรมพลังบวร

นำวิถีไทยวิถีธรรมภายใต้แนวคิดสงกรานต์ในวัด
รู้รักวัฒนธรรมสืบสานประเพณีไทยค่ะ
และบรรยากาศตอนนี้นะคะก็เริ่มคึกคักแล้วค่ะ
ชาวบ้านเริ่มทยอยเดินทางมาที่บ้านของนายอำพรนะคะ

ก่อนที่จะนำไปถวายพระที่วัดศรีโพชัย

พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะคะและนั่นก็เป็นประเพณีอันดีงามของแต่ละพื้นที่
ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะ